คุณผู้ชมเรื่องของสีทอง
สีทองเนี่ยพอมันมาแล้วเนี่ยนะหลายคนก็เชื่อว่าเป็นสีแห่งมงคล
ไปเป็นสีทองเกี่ยวกับสัตว์ก็เป็นสัตว์มงคล
หรือเป็นสีทองที่เกี่ยวกับต้นไม้ก็เป็นต้นไม้มงคล

วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของสีทองว่ามีอะไรกันบ้างครับ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวความเชื่อ
ที่มากับสีทองจะมีอะไรบ้างนั้น

เริ่มกันที่ต้นไม้สีทองอย่างต้นคูณสีทอง

สี่หมู่สิบสองตะบนไตรตรึงจังหวัดกำแพงเพชร
เป็นบ้านของคุณสถิตทรงรัฐอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ที่นี่เนี่ยมีชาวบ้านกว่าห้าสิบคน
มายืนดูยืนส่องต้นไม้

เป็นพุ่มสีทองเหลืองอาราม
รอบข้างเนี่ยมีชุดไทยมาแขวนไว้
การันตีถึงความศักดิ์สิทธิ์

แตกหน่อมาจากต่อต้นคูณ
อายุยี่สิบปีที่ถูกตัดทิ้ง
เพราะเกรงว่าจะล้มทับบ้านตั้งแต่ปีที่แล้ว

แตกพุ่มออกมาเป็นสีทอง
ให้โชคให้ลาบถูกรางวัลมาบ่อยครั้ง
แม่และงวดนี้เนี่ย
ก็ไม่พลาดนำเครื่องเส้นไหว้น้ำดื่มน้ำแดง
ทูบเทียนพวงมาลัยมาบนบาน
พร้อมกับจุดทูปเสี่ยงทาย
กันตามความเชื่อตามลำดับนั่นเองล่ะครับ

ไปต่อกันที่สัตว์บ้างครับ

ที่จังหวัดราชบุรี
มีปลาไหลสีเหลืองทองอาราม
อยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบหกหมู่หก
ตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองซึ่งปลาไหลแปลกตัวนี้เนี่ยมีความยาวแปดสิบสองเซนติเมตร
ส่วนหัวกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตรและมีน้ำหนักเกือบหนึ่งกิโลกรัมเชียวนะ
คุณนพดลโคสับวดีอายุสี่สิบสองปีเจ้าของปลาไหลเล่าว่า
ไปเจอปลาไหล่ตัวนี้โดยบังเอิญขณะทำความสะอาดร่องน้ำ
เมื่อช่วงเย็นวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งน่าแปลกใจมากล่ะครับ
ที่เจ้าป้าไหลยอมให้จับแบบง่ายเขาจึงนำมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลา
และตั้งชื่อว่าเจ้านำโชคแม่
เพราะตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยก็เหมือนจะมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
ทั้งหน้าที่การงานและการเงิน
และปิดท้ายกันด้วยตะภาพสีเหลืองทอง
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่เจ็ดบ้านซับบอนตำบลกันจุกอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
คุณกาญจนาศรีพาเจ้าของบ้านวัยห้าสิบสี่ปีเล่าว่าเมื่อ สามถึงสี่ วันก่อน
มีฝนตกลงมาและก็สังเกตเห็นว่ามีตัวอะไรเดินเข้ามาหน้าบ้าน
เมื่อออกไปดูจึงพบว่าเป็นตภาพน้ำ แต่ที่ประหลาดใจคือสีเนี่ยมันแปลกตา
เพราะเป็นสีเหลืองอารามสวยงามจึงนำมาเลี้ยงไว้เพราะเชื่อว่าน่าจะนำโชคมาให้
ซึ่งหลังจากนั้นสองวันก็ยังมีเต่าอีกหนึ่งตัวเดินเข้ามาในบ้าน
และตรงไปที่ยังรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ซึ่งทะเบียนรถคันนั้นเนี่ยก็ตรงกับเลขที่บ้านซะด้วย
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นล่ะครับ
งานนี้เนี่ยเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอดูและนำเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ